ไปดูต่อกันที่โป๊ปกับเบลล่ากันหน่อยดีกว่า
ตอนนี้ละครเขาบอกเลยว่ากำลังเข้มข้น
แล้วก็ฉากเลิฟซีนในเรื่องเนี่ยบอกเลยว่า
โอ้โหมีให้ได้ลุ้นมีให้ได้ดูแทบทุกวันค่ะ
เรื่องนี้สาวเบลล่าเข้าฉากเลิฟซีนค่อนข้างดุเดือดเลยนะคะ

ก็เลยต้องถามหวานใจตัวจริงนอกจอหน่อยพี่เวียสุกลวัฒน์ค่ะ

แล้วก่อนเข้าฉากเนี่ยฝ่ายหญิงต้องมีมาขออนุญาตกริ้งกร้างมาบอกก่อนหรือเปล่าคะ

ผมไม่ได้ดูครับ แล้วก็ผมไม่ได้ ซีเรียส
แล้วก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรอย่างนี้
เพราะว่ามันก็เป็นการทำงานซึ่งจริงแล้ว ผมก็เป็นนักแสดงผมรู้ดี
เพราะว่าผมก็ผ่านฉากเลิฟซีนมา เยอะมาก

นะครับ จริงๆแบบแต่ละครั้งก็ต้องมีมาขอมาขอกัน

ผมก็ไม่เคยขอเหมือนกัน อันนี้ได้อันนี้ไม่ได้ผมว่ามันดูใจแคบ
เขาไม่ได้ใจแคบนะคะก็ใจกว้างอยู่เรื่องนี้ก็การแสดงก็เข้าใจแหละ
ส่วนทริปท่องเที่ยวทะเลค่ะที่ทั้งคู่ไปเที่ยวพร้อมกับทำกิจกรรมต่างร่วมกันมากมาย
เหล่าแฟนคลับต่างก็บอกว่าทะเลที่ว่าเค็มน่าจะหวานกลายเป็นน้ำเชื่อมแล้วล่ะค่ะ
พี่เวียก็รีบออกตัวทันทีเลยนะคะบอกว่าคู่ผมเนี่ยก็หวานมานานแล้วนะครับ
จริงๆทะเลมันก็หวานอยู่แล้วครับ จริงๆผมไม่เคยชิมนะ ด้านเรา

คู่เราอะครับก็ หวานมาตั้งแต่แรกครับ อยู่แล้ว ทะเลต้องเรียก
ทะเลต้องเรียกลุง อืม
หวานกันมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะใครเป็นแฟนคลับคู่นี้ก็ต้องคอยดูกันต่อไปนะว่าความหวานเนี่ยจะทะลุประหลอดไปถึงไหนนะจ๊ะ